ผีตู้กับข้าวมีอยู่จริงไหม ผีผีหรือเขาบอกว่า
เขาบอกว่ากุมารทองอารวาสจำได้ไหมคะ
ที่บอกว่าเหมือนช่วงนั้นงานยุ่งก็เลยลืมเอาน้ำแดงไปเลี้ยง
เหมือนกุมารทองไม่พอใจแล้วก็อลวาดแล้วก็มีการเหมือนกับว่าหลานสาวคนเล็กของบ้านเนี่ยมี
อาจจะเฉียดอุบัติเหตุอะไรหลายอย่าง

ล่าสุดเนี่ยนะเขาบอกว่าวันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวษีเดินทางถึงบ้านหลังนี้แล้ว
เพราะว่าเขาบอกว่าไงว่าอยากให้หมอปลาช่วยมาดูให้หน่อย

หมอปลามาแล้วนะคะมาถึงที่บ้านนี่ไงบ้านนี้ดีอยู่แล้วรวยนะคะ

คุณนฤทธิ์เนี่ยบอกว่าก็ได้คุยกับคุณรถนะที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
คุณรถก็เล่าบอกว่า หลังจากวันนั้นที่นาริสมานะ

เมื่อคืนนี้เลยสดร้อนสองทุ่มกับห้าทุ่ม
กระติกน้ำร้อนที่อยู่บนโต๊ะใต้ถุนบ้านล้มสองครั้งจนกระติกน้ำร้อนพังเลย

เขาบอกสองรอบเลยสองทุ่มรอบนึงห้าทุ่มรอบนึงกระติกตอนนี้พังแล้ว

ใช่แล้วเธอก็บอกว่าตอนนี้ทุกคนในบ้านนอนไม่หลับแล้ว

อยู่แบบหวาดระแวงโดยเฉพาะน้องแป้
ค่ะ เธอบอกเธอถูกกุมารทองตามรังควานทั้งเข้าฝันไล่ให้กลับบ้าน แสดงอิทธิฤทธิ์ยกประตูตู้เย็นลอยเหนือพื้นแล้วปล่อยร่วงลงพื้นอะไรต่างๆนานา คุณรถก็คุยกับคุณนฤทธิ์บอกว่านฤทธิ์พี่ไม่ได้โกหกนะ โอเคไหม

พายงพายุอะไรมันก็ไม่มีอะ

มันอาจจะเป็นดวงวิญญาณของไอ้ไข่ที่ลูกสาวสั่งเช่าบูชาผ่านทางอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า
แต่ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยกุมารทองไอ้ไข่ก็ให้โชคลาภตลอดเลยนะ
เคยถูกเงินรางวัลมากกว่าสามหมื่นบาทด้วยนะ
ไม่รู้ที่มาว่ามันมาได้ยังไง
ไม่รู้เพราะว่าเอามาปุ๊บก็เชิญเขาขึ้นหิ้งอะไรก็ปกติดี
ไม่มีทำอะไรก็เลี้ยงดูดี
เลี้ยงดูดีเนี่ยคือเลี้ยงยังไงบ้างครับ?
ก็จุดทูปเรียกเขาขึ้นหิ้ง
แล้วก็หาเอาน้ำเอาน้ำแดงให้เขากิน

พอนั้นก็อธิษฐานบอกจุดทูปขอเลขเขาก็ให้
ถามที่เคยเคยถูก ถูก

นี่นะฮะเดี๋ยวย้อนให้ท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่ง

บ้านหลังนี้เนี่ยเจ้าของบ้านคือนางรถ

เลี้ยงกุมารทองเอาไว้สามองค์

แต่ลืมให้น้ำแดงมีอยู่องค์นึง

อลวาดหน้าดูข้าวของตู้กับข้าวตู้ยงตู้เย็น

เจ้าของบ้านบอกหรือจะเป็นเพราะหลานสาว
หลานสาวอายุสิบสามปีมาขออยู่ด้วย

ซึ่งคุณหมอบอกหาสาเหตุไม่ได้ว่าเป็นอะไร
สุดท้าย ฟื้นขึ้นมาได้ โอเคไหม

ทีนี้หลานสาวคนนี้ฮะบอกว่า
นอนอยู่ใต้หิ้งที่มีกุมารทองไอ้ไข่
ค่ะ เหมือนกับมีวิญญงวิญญาณหรือกุมารทองมาบอก
บอกไม่ให้อยู่อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นค่ะ
ลูกมะพร้าวหล่นใส่ตุ๊บ จนเฉียดหัวน้องไปนิดเดียว
คุณนฤทธิ์บอก ค่ะ เมื่อวานนี้ นะฮะนี่คือเรื่องราวของบ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้ก็เลยบอกว่าอันนี้เมื่อสักครู่นี้ภาพวันนี้แต่วันนี้คือภาพเมื่อวานนี่คือภาพเมื่อวาน
ค่ะ นี่คือภาพเมื่อวานที่ยืนยืนสัมภาษณ์อยู่ อ่านะฮะ ลูกมะพร้าวหล่น
บ้านหลังนี้เจ้าของบ้านเลยบอกว่า อยากให้หมอปลามาเหลือเกิน ช่วยมาดูให้ทีเถอะ
ไทยรัฐนิวโชว์ช่วยหน่อยได้ไหมคุณนฤทธิ์ก็เลยไป พูดไปคุยแล้วก็สะท้อนเรื่องราวมา
วันนี้ก็ไปคุยอีกรอบนึงเธอก็บอกว่าเมื่อคืนก็มีอีกอย่างที่คุณรัชพรบอก
ใช่กระติกน้ำร้อนก็ตกลงมาสองรอบพังเสียหายไปหมดทีนี้เธอบอกว่าพี่นอนคิดมาทั้งคืนเลย

คือกุมารทองไอ้ไข่ตัวนี้องค์เนี้ย

อาจจะไม่ใช่ไอ้ไข่ที่ปลุกเสกที่วัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้
เพราะว่าลูกสาวพี่สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตไง
อาจจะเป็นคนที่ปล่อยเช่าอาจจะเอากุมารไอ้ไข่ไปทำพิธีเอง
แล้วกลายเป็นสัมภเวษีหรือพูดผีวิญญาณเร่ร่อน
เข้ามาอยู่ในกุมารทองแทนไอ้ไข่วัดเจดีก็ได้นะ
มันก็เลยอารวาสดุร้ายรุนแรงแบบเนี้ยครับ
คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ กลัวไหม กลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นไหมครับ อืมอืม ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง วันนี้หมอปลามาเนี่ย ดีใจไหมคืออยากให้รู้อยากรู้ กลัวเหมือนกัน ใช่ ก็ดีใจ
อยู่ว่าอยากรู้ว่าเขาทำไมต้องทำร้ายแบบนี้

ถ้าเขาจะอยู่เขาก็ให้เขาทำดีไม่ต้องมากวนมาอะไร
ก็จะเลี้ยงดูเขาแบบเก่านั่นแหละ
ด้านลูกชายของคุณรถนะคะนายชนะนันประทุมมาศวัยยี่สิบห้าปี
มาดูจุดที่ฝังกุมารทองเลยที่ตอนแรกเอามา
แล้วก็ยังไม่หายจนต้องขุดขึ้นมาเผาอะ
เขาบอกผมโกรธมากเลยนะมาทำลายข้าวของในบ้านอะ
เอากุมารทองทูบเทียนสิ่งของบูชาเผาทิ้งทำลายทิ้งหมดเลย
แล้วก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกับคุณแม่นะคะว่านี่ไม่ได้แต่งเรื่องอะไรเลยจริง

คือปกติทูบพวกนี้แล้วก็ไอ้ไข่เนี่ยแม่จะบูชาตลอดไหม

คิดว่าเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะไม่ใช่ วิญญาณของไอ้ไข่
อาจจะเป็นแบบของปลอมแล้วมีสัมภเวสีมามาเข้าไปแทรกแล้วมันทำ
อาจจะเป็นได้คือผมก็เสิร์ชดูเหมือนกันว่าแบบ
มันมีพวกมิจฉาชีพแบบเสกของให้เขาร่างแทนไอ้ไข่ผมก็เคยเสิร์ชเจอ
เป็นห่วงเรื่องนี้ไหมที่ผ่านมา

ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่เกิดเหตุที่ตอนที่คุณนฤทธิสัมภาษณ์น้องแป้ง
แล้วมีลูกมะพร้าวหล่นเฉียดหัวน้องแป้งไปนิดนึงใช่ไหมคะ กลับมาใหม่เลยคราวนี้ลองมาสัมภาษณ์ใต้ต้นมะพร้าวต้นเดิมเลย วันนี้ล่าสุดนี่เราเราเปลี่ยนมุมถ่ายเห็นไหม เสื้อคนละตัวก่อนหน้านี้เรา ใช่ นี่คือภาพวันนี้นะ เสื้อคนละตัวด้วย

เพราะว่าเราก็ต้องบังปกป้องสิทธิของน้องที่ยังเป็นเด็กอยู่อายุสิบสามเนี่ยแต่คราวนี้อะลองดูมุมกว้างก็ได้แต่ก็ยังไม่เห็นน้องอยู่ดีดูซิว่าลูกมะพร้าวจะหล่นมาอีกไหม

มาวันที่ห้า
วันนั้นเล่าให้ฟังหน่อยครับมันเป็นยังไงนะอีกรอบนึง
หนูไปยืนล้างมือ แมวมันข่วนมือก็เลยเห็น ตู้เย็นฝามันมันลอยได้แล้วทีนี้มันก็เหวี่ยงกระเด็นเลย หนูก็เลยรีบวิ่งไปหาน้า

วันนี้นาริสเขย่าหัวโยนเลยค่ะก็ไม่หล่น
น้องแป้งก็บอกกับคุณนฤทธินะคะบอกว่าตอนนี้ยังกลัวอยู่เลยค่ะ

หนูเห็นฝาตู้เย็นมันลอยขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยอะ
จนตอนนี้เนี่ยต้องแขวนตะกรุดกันวิญญาณร้ายเอาไว้กับตัวเลย
แล้วก็ขอให้กุมารไอ้ไข่เลิกราวีเธอ
เธอบอกว่าเธอไม่ได้คิดจะมาแย่งความรักอะไรทั้งนั้น
คืออย่างที่บอกว่าหลังจากที่น้องแป้งเนี่ยเหมือนกับว่า
หมอดูบอกว่าน้องโดนของน้องก็เลยนอนหลับเป็นเจ้าหญิงนิทรา
แล้วพอน้องฟื้นมาเนี่ยหลายคนก็สันนิษฐานว่าน้องอาจจะมีของในตัวแรงกว่าไอ้ไข่
ไข่ก็กลัวว่าน้องจะมาแย่งความรักจากตัวเองไป
อันนี้คือภาพตอนที่น้องเนี่ยนอนเป็นเจ้าหญิงนิทรานอนป่วยอยู่นะคะ
ทีนี้นางจิตราประทุมมาศค่ะหลานสาวเจ้าของบ้านอีกคนก็ยืนยันอีกเสียงนึงว่า
เธอเองก็เคยเห็นตู้กับข้าว
เป็นตู้กับข้าวไม้น้ำหนักหลายสิบกิโลกรัม
อยู่ก็เอ็นลงมาเกือบจะคว่ำลงพื้น

จังหวะเธอร้องทักเนี่ยไอ้ตู้กับข้าวเนี้ย

ก็ประมาณทุ่มเสร็จกำลังกินข้าว
อาได้ยินเสียงหลานกับอาเขาร้องวีด
แล้วคราวนี้อาเขาก็เลยเรียกตามานี่เถอะมาดูอะไรนี่

เดินมาพอถึงตรงไอ้ปูนนี่ก็เห็นตู้มันเอ็นแล้ว
ก็เลยบอกพอเถอะอะไรกัน

เพราะว่าเป็นระยะกลางคืนที่แบบว่ามันนิ่งมาก
คือเอียงนิดเดียวหรือเปล่าครับหรือว่า
ช่วงหัวนี้เอ็นมาถึงระยะนี้เลย

เพราะว่าน้องชายเปิดประตูอยู่ในห้องน้ำพอดี

บอกว่าอะไรกันพอเถอะ

ก็คือรู้มาแววเพราะว่ารู้ว่าอาเขามี

คือคนในบ้านเนี่ยเขายืนยันว่าเขาเจอกับตัวเห็นกับตา

แต่เราที่ได้ฟังเรื่องราวเนี่ยหลาย
ท่านก็บอกว่าโอ้โห คือตะไข่หรือว่าไอ้ไข่เนี่ย
เขามีแต่ให้โชคให้ลาบ
ปกป้องคนที่บูชาไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยเห็นมาอารวาสอะไรแบบนี้เลย
หรือว่าที่บ้านเนี่ยหมาแมวอะไรหรือเปล่า
เพราะที่บ้านเลี้ยงแมวสี่ตัวหมาหนึ่งตัว
ไก่อีกหลายตัวแล้วเลี้ยงแบบปล่อยหมดเลยอยู่ในบ้าน

ที่คุณนฤทธิ์ไปเนี่ยแมวเต็มเลย

ไอ้ที่ว่ากลางค่ำกลางคืนนอนอยู่เนี่ย
ตู้กับข้าวล้มตู้ยงตู้เย็นล้มอะไรเนี่ย
จานตกแตกเอ๊ะเจ้าแมวพวกนี้มันขึ้นไปกระโดดหรือเปล่า

ตู้เอียงฝาลอยอะไรแบบนี้

นั่นน่ะสิคุณนฤทธิบอกเอางี้เอางี้ละกัน

ชั่วโมงกว่าไหนดูซิเกิดอะไรขึ้นบ้าง

แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะคนยังอยู่กันเยอะเป็นเวลากลางวันหรือเปล่านะ

แต่มันแหม่มันต้องต้องกล้องวงจรปิดนะเนอะ

อันนี้เราก็ลองดูในช่วงเวลาเท่าที่จะทำได้นะ
เผลอถ้าติดกล้องวงจรปิดไอ้ไข่อาจจะกลัวก็ได้นะ

แต่เอาเป็นว่าเนี่ยฮะเราก็พยายามที่จะตรวจสอบให้นะครับ
หลักวิทยาศาสตร์หรือว่าความเชื่อของคนที่อยู่ในบ้าน

เขาอยากให้หมอปลามาช่วยดูให้เหลือเกิน
หมอปลามือปราบสัมภเวษี

เพื่อจะมาพิสูจน์ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย

เป็นเรื่องของกุมารทองอะไรจริงหรือเปล่า
หมอปลามาถึงก็คุยกับเจ้าของบ้านก่อน
คุยกับลูกชายคุยกับหลานสาวด้วยนะฮะ
คือปกติถ้าหมอปลาสัมผัสได้ถึงสิ่งลี้ลับอะไรต่างเนี่ย

มีหาวบ้างผอืดผอมจะอาเจียนบ้าง
น้ำตาไหลอะไรพวกนี้นะฮะ
คือหมอปลาได้คุยทางเจ้าของบ้านเนี่ย
บอกว่าโอ้โหตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหนัก
หนักสุดเลยกุมารทองอลวาดเหลือเกิน
ทำลายข้าวของในบ้านพังเสียหายหมด
อยากให้หมอปลาช่วยเหลือเกินนี่ครับท่านผู้ชมครับ คือตอนที่ทำลาย
ทำ เอ้าของก็เด้นตรงนี้เหรอเราเห็นกับตาอย่างนี้เหรอ เห็นแต่ไม่เห็นคน ไหนเห็นยังไงเล่าให้หมอปลาฟังสิครับ ก็ บางทีเห็นเป็นแมววิ่งปื๊ดไปเลย แล้วแมวมันกระโจนตู้เย็น
ล้มได้ไงอะ ไม่ด้วยความที่แกก็

ดีด้วยนะ ตาเห็นไหม ไม่เห็น แต่แต่แต่จะเห็น อ๋ออ๋อเดี๋ยว ตาไม่อยู่ตรงตรงหลังคนนี้

เดี๋ยวผมขอดูว่ามันกุมารอะไรกุมารไอ้ไข่เหรอที่เขาว่าใช่ไหม ไอ้ไข่อันเล็กๆแล้วตัวนี้กุมารอยู่ไหน ไอ้ไข่อันเล็ก

ตัวที่มีปัญหาที่บ้านบอกเผาไปแล้ว

จุดของตู้เย็นกับตู้กับข้าวที่ล้มพัง

คือหมอปลาก็ไม่ได้สัมผัสอะไรถึง
แต่ผมเข้ามาครึ่งบ้านเนี่ยยังไม่เจอกุมารเลยนะ

ก่อนที่จะไปบนบ้านเขาเผากุมาร ไหนไหนไหน

คือตอนนี้ทุกคนเครียดคิดว่ากุมารมันมาทำลายใช่ไหม
คืออย่างนี้หมอที่ที่เขาเครียดว่ากุมารมาทำลายเนี่ย

แล้วหมอดูบอกว่ากุมารไม่พอใจที่ไม่เลี้ยงดู

นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
หมอปลาเนี่ยก็ขอให้เจ้าของบ้านพาขึ้นไปดูบนบ้านด้วยนะ

ไปดูจุดที่ตั้งกุมารทองเอาไว้บูชาบนหัวนอน
แล้วก็เข้าไปในห้องนอนของลูกชายนะครับ
หมอปลาเดินทั่วบ้าน ก็ไม่ได้สัมผัสกับสิ่งเร้นลับอะไรนะครับ
ไม่มีอาการอาเจียน น้ำตาไหลหาวอะไรเลยนะครับ
จุดตรงนี้ที่บอกว่ามีกุมารทองอยู่นะครับ
หมอปลาก็เลยเรียกเจ้าของบ้านกับคนในครอบครัวเนี่ยไปพูดคุยกัน
แล้วยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่กุมารทองหรอก

แนะนำว่าหากคนในบ้านไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก
มีวิธีเดียวค่ะติดกล้องวงจรปิด
อืม รำคาญอะไรอะ
มันวุ่นวายไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวครับ

ไม่ได้ยินเสียงคือเราเก็บไม่ไหวแล้วครับ
ล้มแล้วเราเป็นคนแบบรับภาระตั้งตลอดเลย

ผมมาข้างบนยังไม่เจออะไรเลยนะ

ตัวนี้มัน แจ๋วอะ ก็มีกุมาร

ไปดูจุดที่เจ้าของบ้านนำกุมารทองไปเผานะครับ
แล้วไปหยิบเศษซากกุมารทองไอ้ไข่ขึ้นมาด้วยนะฮะ
คือหยิบดูแล้วอะไรแล้วเนี่ย
หมอปลาบอก ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ

เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่จะสัมผัสถึงความเร้นลับลี้ลับอะไรต่าง
เนียมธรรมดานะไม่มีคือ
หมอปลาบอกไม่มีหรอกนะ
กุมารทองที่จะมาพังข้าวของในบ้านได้ขนาดนี้เนี่ย
ที่คุณนฤทธิ์เมื่อวานนี้สัมภาษณ์หลานสาวอยู่เนี่ยน้องน้องแป้งอะ
แล้วลูกมะพร้าวร่วงหล่นลงมาเนี่ย
ไม่ได้มีลมไม่ได้มีอะไรเนี่ยหมอปลาบอก

บางทีมันก็หลุดมันก็ร่วงลงมาได้

แล้วพ่อกับแม่เชื่อหรือว่ากุมารมันมีอิทธิฤทธิ์สามารถผลักตู้เย็นผลักทีวีล้มลงได้เชื่อเหรอ
ไม่เชื่อแต่มันมันเกิดขึ้นไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ

แมวผลักหรืออะไรแมวกระโดดมั้งไม่น่าจะใช่ เข้าใจเข้าใจ
แต่แม่กับพ่อฟังนะผมดูรอบบ้านแม้กระทั่งเอามือไปแตะไอ้เศษกุมารที่เผากันแล้วเนี่ย มันไม่มีฤทธิ์มีเดชเลย
ถ้ามันมีฤทธิเดชผมต้องเกิดอาการต่อต้านน้ำตาไหลน้ำมูกออกหาอ้วกอาเจียนเต็มที่แล้วมันไม่เกิดอาการเลย
แล้วแม่เชื่อผมว่าถ้าไม่อยากให้ตู้เย็นล้มทีวีล้มข้าวของล้มอะมันมีวิธีการนะ

สุดท้ายหมอปลาก็ยืนยันนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีกุมารทองมาทำลายข้าวของมาแกล้งมารังแก่คนในบ้าน นะ
แต่ว่าทางครอบครัวเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้สร้างเรื่อง

เชื่อว่าเป็นอาถรรพ์กุมารทองจริง
เรื่องก็จบลงแต่เพียงเท่านี้

แต่ว่าทางครอบครัวนี้เขาบอกเขาอยากให้หมอปลามาช่วยดู

ก็ดูให้แล้วว่าเขาไม่ได้สัมผัสถึงเรื่องของวิญญงวิญญาณอาถรรพ์อะไรนะฮะ
แต่ครอบครัวเขาก็ยังเชื่อของเขาอยู่
ก็จริงลองติดดูแล้วกันถ้าสมมุติว่าอยากจะรู้จริงว่ามันยังไงกันแน่